ส่วนที่อุบลรัชธานีผมสงสารชาวบ้านเหลือเกิน
สัปดาห์ย้ายที่สามครั้งย้ายจนเหนื่อย
นี่แหละครับไปดูครับกำลังพลจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบ
สำนักงานภาคห้าไปช่วยย้ายเต็นท์ที่พักชั่วคราวของชาวบ้านชุมชนบ้านบ้งมั่ง
แล้วก็ชุมชนเกรดแก้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนน่ะ
ออกจากบริเวณรอบที่ทำการโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำนี่ฮะ
มาช่วยกันรื้อนี่ลมลมยังแรงอยู่เลยนะตอนนั้นน่ะ
พี่เบิร์ตที่เราพูดกันไงว่าย้ายแล้วย้ายอีก เออ ย้ายอีกย้ายแล้วด้วย
นี่ครับเทศบาลเมืองวาลินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานีเมื่อวานนี้
เพื่อย้ายไปอาศัยอยู่บนถนนข้างสำนักงานเทศบาล
ในศูนย์การกีฬาเทศบาลรอบวัดแสนสำราญครับ
คือคุณผู้ชมครับที่ผมบอกว่ามันยากลำบากเนี่ย

แล้วลมก็พัดแรงตอนนั้นอีกทั้งผู้อพยพบางส่วน
เหนื่อยล้าเหนื่อยยังไงนอนก็ไม่สบายนอนก็ไม่หลับ
นอนอยู่ริมถนนฝนก็ปะทะตัว สองสามสัปดาห์หนีน้ำก็สองสามรอบ โอ้โห
อ้าวตกลง แสดงว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยสัปดาห์ละรอบเลยใช่ไหม
คือก็ไม่มีใครแกล้งแล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะทำให้ชาวบ้านลำบาก
แต่ตอนนั้นมันก็ดูสถานการณ์เอาอยู่ไง
แต่ตอนนี้ ลมมันแรงน้ำมันเยอะก็ต้องเข้ามาอยู่ในที่ที่มั่นคงถาวรมากขึ้น
ขณะที่เจ้าหน้าที่ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้านะครับ
ในพื้นที่เสี่ยงอุทธกภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คาดการณ์ว่า
อิทธิพลของพายุโนรูที่ทำให้ฝนตกหนักในจังหวัดอุบลรัชธานี
และด้านเหนือของจังหวัดส่งผลให้น้ำเนี่ยไหลมารวมกันที่
ปลายน้ำก็คืออำเภอวารินชำราบครับ แล้วมันจะทำยังไง
คือวารินเสร็จปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมผมอธิบายทางน้ำ
มันจะไหลลงตามแม่น้ำมูลไปมุ่งหน้าแม่น้ำโขงนะครับ
นี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้ ทำให้น้ำในแม่น้ำมูลเนี่ย
มันมีท้นตะหลิ่งสูงกว่าสองเมตรคือสูงกว่าตลิ่งขึ้นมาสองเมตร
คุณผู้ชมแล้วคิดดูน้ำมันจะไปไหนจึงสั่งให้เร่งอพยพชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ถูกน้ำท่วมซ้ำ
นะครับให้ไปอยู่ในที่ที่สูงกว่าขึ้นไปอีก ครับ
ส่วนสถานการณ์ในแม่น้ำมูลอย่างที่ผมนำเรียนไปหลังจากฝนตกนานกว่าหนึ่งวัน
พบว่าปริมาณน้ำฝนสูงสุดอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวง

ดอมที่เราบอกว่าเก้าสิบแล้วโอ้โหฝนตกเยอะเก้าสิบ เก้าสิบ
เกินเก้าสิบไปสำหรับเกณฑ์นี่ถือว่าหนักแล้วนะ
สว่างวีรวงเท่าไหร่รู้ไหม สองร้อยจุดสาม เท่าไหร่
มิลลิเมตรรองลงมาเป็นอำเภออำเภอเมือง
มิลลิเมตรส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะครับ

ปรับเพิ่มสูงขึ้นจากวันก่อนอีกสี่สิบแปดเซนติเมตร

น้ำท้นตะหลิ่งกว่าสองเมตรอย่างที่นำเรียนไป

คันนี้ไอ้บ้านนี้ มิดชั้นบนแล้วอะเหลือแต่หลังคา

มองด้วยตารู้จากประสบการณ์นะเนี่ยริมฝั่งวาลิน
ริมฝั่งวาลินจะเป็นอย่างนี้ทุกปี

ใช่โอ้โหส่งกำลังใจนะครับ

ประชาชนต้องอยู่แถวนั้นอีกหลายวัน ใช่